เป็นเหตุเรือเจ็ดสกีชนกับเรือหางยาวค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสามคน
และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังมีงานประเพณียนวัวรับบัวนะคะ

หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเจ็ตสกีพุ่งชนเรือหางยาว สิบโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันขับเรือค้นหาคนที่ตกจากเรือ

ก็พยายามจะให้ความช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งที่ลอยอยู่กลางคลอง
แล้วก็มีการขับวนนะคะเพื่อที่จะหาผู้รอดชีวิต
สถานการณ์ค่อนข้างที่จะวุ่นวายค่ะ
คือมีคนโดยสารเรือหางยาวมาเนี่ยสามคน
พอชนกันโครมไปแป๊บเดียวเอง
เรือหางยาวมันก็จมลงในคลองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลองหนองงูเห่าในตำบลศรีษะจราเข้น้อยค่ะ

ตำรวจสภบางเสาธงพอได้รับแจ้งเหตุเรือชนกันก็เลยรีบลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ตอนไปถึงเนี่ยมีญาติพี่น้องผู้ตายมารอดูสถานการณ์อยู่ข้างคลองนะคะ
พอรู้ว่าเป็นญาติพี่น้องของตัวเองก็เป็นลมล้มพับกันไปเลยอะค่ะ
ผู้ตายเบื้องต้นเนี่ยนะคะสามรายเป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งค่ะ
ทราบชื่อคือนายสารวุฒิอ่วมวงเปรมวัยยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นคนขับเรือ
นายกฤษดาวรสุขลังอายุสามสิบปี
แล้วก็นางสาววริสราแสงจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
สภาพศพทั้งสามคนมีบาดแผลตามร่างกายเป็นแผลชะกันค่ะ
ส่วนเรือหางยาวเนี่ยโดนชนจนเรือหักกลางแล้วก็จมลงไปกลางคลองนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ช่วยกันงมเรือขึ้นมาริมตลิ่ง
สภาพเรือก็คือพังเสียหายหนักมากและเครื่องยนต์ของเรือก็จมอยู่ในน้ำ
คู่กรณีคือนายกบินชุมพลอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะเป็นคนขี่เจ็ตสกี
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนค่ะ
ยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนขับเจ็ดสกี
แต่ตอนเกิดเหตุเขาตกเจ็ตสกีแล้วเขาก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ถึงพี่ขับเจ็ตสกีมาใช่ไหม ลำไหนอะครับ ลำน้ำเงินแล้วอีกอีกลำหนึ่งมายังไง ครับผม ลำน้ำเงินครับ ไม่รู้ครับพี่ภาพตัด เรือผมเรือ อ๋อ เขาเหมือนมาเกยเกยเรือพี่อะเหรอ ผมล่นเรือครับแล้วเรือวิ่งเข้าไปชน พี่มันชนยังไงอะ นี่ค่ะเขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะแต่ถามคนเห็นเหตุการณ์
บอกว่าตอนแรกเนี่ยเรือหางยาวก็แล่นมาทางเดียวกันกับเจ็ดสกีเลย
แล้วเรือหางยาวไปกลับลำแล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนเลนนะคะกลับลำไปเนอะ
แล้วก็ขี่มาปกติจากอีกฝั่งนึงนี่แหละแต่ด้วยระยะที่ทิ้งห่างกับกลุ่มเจ็ดสกี
ที่เขาขับแข่งกันมาสี่ลำมีเจสสกีลำขวามือสุดตกคลื่น
เพราะเวลาแข่งกันเร็วแบบนี้ค่ะคลื่นมันก็จะค่อนข้างใหญ่เนาะ
ปรากฏว่ามีลำนึงเนี่ยตกคลื่นคนขับเจ็ตสกีกระเด็นตกน้ำ
เรือมันก็เลยไม่มีคนบังคับมันก็เลยพุ่งข้ามเลนไป
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เรือผู้ตายขับมาพอดี
ก็เลยชนโครมเข้ากลางลำนะคะ ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งสามคนเนี่ย
ก็เป็นคนในที่ใช้ชีวิตอยู่บริเวณริมคลองนี้
แถวที่เกิดเหตุนี่แหละเพิ่งกลับจากงานโยนบัวรับบัวหลวงพ่อโตเองอะค่ะ
เขาหลุดตกคลื่นแล้วคนคนเจ็ตเขาโดดโดดทิ้งเจ็ต หัวเรือเจ็ตพุ่งชนเรือคนตาย ก็เหมือนชนประสานงานเลย แล้วจมไปนานไหม สองคนแรกเขาเจอเลย คนสุดท้ายอะพี่ชายผมเจอ เพิ่งกลับกันมาจาก
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสพบางเสาทงทำแผนที่แล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็เชิญคนขับเจสสกีไปให้ปากคำที่โรงพักและแจ้งข้อกล่าวหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาไม่มีใบอนุญาตใช้เรือปรับ หนึ่งหมื่น บาท ไม่มีใบขับขี่เรือปรับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
จำคุกไม่เกินหกเดือนหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ